และที่สำคัญคุณจะไปแทงเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะที่หนองคายค่ะเป็น
ต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งอยู่กินกันมาสิบเดือน
ฝ่ายชายเนี่ยดันไปแอบเห็นข้อความไลน์ของฝ่ายหญิงมีข้อความไลน์เข้ามาว่าเอ๊ะ
โกรธมากตอนนั้นฝ่ายหญิงไม่อยู่บ้านถือมีดรอเลยค่ะ
รอจนฝ่ายหญิงกลับมาบ้านโอ้โหยังไม่ทันได้ลงจากรถ
กระโดดถีบรถล้มแล้วจ้วงแทงแบบไม่ยั้ง

นี่ค่ะตายอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ

ได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ภัยค่ะ
แต่ไปถึงเนี่ยก็คือเจอฝ่ายหญิงกลายเป็นศพแล้วนะคะ
เป็นหอพักริมถนนหนองคายโพนพิสัยค่ะ

ศพอยู่หน้าห้องพักห้องที่เก้า
ผู้ตายคือนางสาวสวัยคิดโคตรอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
สภาพก็คือนอนหงายเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้หน้าห้องพักเลยค่ะ
ห่างจากศพไป เล็กน้อยเนี่ยก็มีมีดปลายแหลมยาวห้านิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่

พบว่ามีแผลจากการถูกแทงรวมทั้งหมดเนี่ยสิบหกแผลด้วยกัน
เป็นแผลชะกันสี่แผลเข้าที่หน้าอกใต้ราวนมค่ะ
ส่วนแผลเล็กน้อยตามลำตัวก็มีที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ตามลำตัวทั่วไปด้วยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเขากำลังนั่งเล่นอยู่หน้าห้อง
จังหวะเกิดเหตุคือนางสวัยผู้ตายนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซคอนด้าเวฟผ่านหน้าไปก็คือขี่จะไปจอดที่หน้าห้องของตัวเอง
พอจะถึงหน้าห้องยังไม่ทันได้จอดรถเลยนะคะ
สามีของผู้ตายก็เดินออกมาแล้วกระโดดถีบมอเตอร์ไซค์จนรถล้มเลยนะคะ

แล้วฝ่ายอดีตสามีเนี่ยขึ้นคร่อมร่างนางสาวสวัยเลย
แล้วก็เอามีดที่เตรียมไว้ในมืออยู่แล้วเนี่ยจ้วงแทงไม่ยั้งเลยค่ะ
ผู้ชายไปดักรอตรงโน้นหรือว่า ไม่ครับ

เขาจับมีดสองมือแล้วก็แทงหน้าอกนะครับ
ผมเห็นตอนนั้นหนึ่งครั้งแล้วผมก็กลับเข้าห้องครับ
เพราะว่าผมแอบดูอยู่หน้าต่างตรงนี้ครับ

ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าตอนผมดูนี่ได้ยินแต่
เสียงรถล้มแล้วก็ผู้หญิงก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็โดนแทง
แล้วปกตินี้เคยเห็นเขาทะเลาะกันไหม
ไม่ครับผมเพิ่งเคยเห็นวันแรกนะครับ

หลังเกิดเหตุนะคะคนก่อเหตุก็คือ
ถนอมเหลือหลายวัยห้าสิบเอ็ดปีสามีค่ะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอบตัวด้วยตัวเองที่สพเมืองหนองคาย
กางเกงเสื้อยังเปื้อนเลือดของผู้ตายอยู่เลยนะคะ
นายถนอมเนี่ยก็บอกตำรวจบอกว่า

ผมรู้จักกับสวัยทางเฟซบุ๊คเมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา
แล้วก็คบหาอยู่กินกันฉันผัวเมียมาประมาณสิบเดือนแล้ว
อาชีพก็คือขายส้มตำครับ

สวัยก็เช่าห้องพักแยกให้เขาอยู่ต่างหาก

แต่ก็ไปมานะเป็นลักษณะไปมาหาสู่แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด
จนกระทั่งวันเกิดเหตุ
เขาบอกสวัยบอกช่วยไปซื้อบุหรี่ให้หน่อย
ภรรยาก็ออกไปแต่ว่าทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ในห้อง
จังหวะนั้นแหละไลน์มันเด้งค่ะ
ไลน์มันเด้งเข้าโทรศัพท์สวัย
นายถนอมบอกผมก็เลยไปหยิบมาดูว่าใครไลน์มา
โอ้โห ช้ำใจมากเห็นเป็นข้อความคุยกับผู้ชายคนอื่นเชิงชู้สาว
สวัยเรียกผู้ชายว่าผัวจ๋าฝ่ายผู้ชายก็เรียกสวัยว่าเมียจ๋า
เขาบอกเขาโมโหมากเดินมานั่งแต่ไม่ได้มานั่งตั้งสตินะคะ
มานั่งหยิบมีดรอนางสาวสวัยกลับมา
พอเห็นนางสาวสวัยขี่รถกลับมาแต่ไกลอะ
วิ่งออกมาอย่างนี้แล้วถีบรถล้มเลยค่ะ
แล้วก็ขึ้นคร่อมแล้วก็จ้วงแทงไปหลายครั้ง

เขาบอกว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ
ไม่เคยก่อเหตุอาจยกรรมอะไรแบบนี้เลยนะ
ตำรวจก็ถามว่าแล้วเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปไหม
ถนอมบอกว่าผมไม่เสียใจ
เพราะผมอยากสั่งสอนให้ผู้หญิงเห็นเป็นตัวอย่าง
ว่าอย่าทำตัวนอกใจสามี

อย่าไปหาหน้าอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละครับ เลยทำให้เราบันดาลโทสะ ก็ไม่รู้ผมสั่นไปหมดพอกลับมา
ตั้งรถผมก็จิ้มเอาเลยผมอยากให้ผู้หญิงเป็นเอาเป็นตัวอย่างไว้ว่ามันไม่ดีกับการ
ทำตัวไม่ดีกับผัวเมียครับ ผมยอมรับโทษอยู่แล้วเพราะผมมุ่งหน้ามาหาที่นี่โดยตรงเลย ผมกลัวโดนจับระหว่างทางด้วยซ้ำไปครับ เนี่ยค่ะ คือเขายังคงหนักแน่นในความคิดเขา
เขาไม่เสียใจแล้วเนี่ยคือการสั่งสอนของเขา
แต่ที่เขาบอกมานี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยนะ
เพราะว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้
คืออันนี้คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาว่าเขาเจอแบบนี้เจอแบบนั้นเขาเครียดแค้นแบบนี้แบบนั้น
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็ไปฆ่าเขาไม่ได้

หรือว่าไม่ยอมขอคืนดีด้วยอะไรก็ตาม

เบื้องต้นก็โดนข้อหาพยายามฆ่าเลยค่ะนะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหานะครับ
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
ใช่ไหมถ้าไม่สมหวังความรักแล้วพวกนี้คุณจะไปทำร้ายเขาไม่ได้